ครับเรื่องของความชำนิชำนาญเนี่ยนะครับ
ถ้าได้รับการซ้อมมาเป็นอย่างดีมันก็พลาดยากอะเนาะ
แต่เอาล่ะบางครั้งบางคราฝึกมาดีเตรียมการมาดีแล้วแท้
แต่ของมันก็พลาดกันได้

คือผมเดาเอานะว่าแต่ก่อนมันคงกระโดดข้ามได้

น้ำหนักมันเพิ่มเหรอหรือยังไง

โอ้ดังแอ๊กเลยอะเจ็บนะ
คุณผู้ชมครับสุนัขมันชอบเล่นกับคนอยู่แล้วนะ
แต่เท่าที่ดูเนี่ยเขาคงจะได้รับการฟงการฝึกมาแหละ
แต่ด้วยความที่ว่าของมันพลาดกันได้
เห็นแล้วก็อยากจะบอกว่าสงสาร
แล้วก็เห็นใจเจ้าสุนัขตัวนี้จริง

ไม่เป็นไรลูกเอ้ยไปฝึกใหม่
กินน้อยลงเดี๋ยวผอมเพลียวเหมือนเดิมก็กลับมากระโดดข้ามได้
เขาเรียกว่านักรบก็ต้องย่อมมีบาดแผลเสมอ
ใช่ไหมกลับไปนอนเลียแผลก่อน
สงสารน่าจะเจ็บด้วยแหละทั้งเจ็บทั้งเปียกทั้งอาย